คุณผู้ชมครับข่าวใหญ่สำหรับเช้านี้เลยนะครับ
เพราะว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายยก
พร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ตั้งโต๊ะเรียงหน้ากระดานแถลงข่าวแบบนี้เลย

ว่าช้างในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เหวนรกตายไปหกตัวรอดมาได้สองตัว
ปรากฏว่าสรุปถึงณเวลานี้นะคุณ
ช้างที่มันตายไปตายทั้งหมดสิบเอ็ดตัว
เพราะว่าช้างโขลงนี้มันน่าจะมีอยู่สิบสามตัว
ก็รอดมาสองตัวแม่ลูกก่อนหน้า
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่

สามารถที่จะบินโดรนสำรวจหลังจากที่ฟ้าเปิดแล้ว
ก่อนหน้านั้นฟ้าปิดมีฝนมีเมฆเยอะนะครับ
ปรากฏเมื่อวานฟ้าเปิดสว่างแจ้งแล้วก็มีแดดส่อง
ทำให้การสำรวจไปตามลำทานของน้ำตกเหวนรก
แล้วก็สามารถบินโดรนในระดับต่ำได้
กระทั่งเวลาบ่ายสามเมื่อวานนี้
ไปพบซากช้างป่าเพิ่มจากเดิมอีกห้าตัว
รวมเป็นช้างป่าที่ตายสิบเอ็ดตัวนะคุณ

ที่ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
คือน้ำตกเหวนรกชั้นสองพบซากช้างป่าสองตัวยังติดอยู่ตรงนั้น ค่ะ
เป็นตัวลูกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวใหญ่อีกตัวหนึ่ง
อันนี้เป็นจำนวนเดิมจากที่พบเมื่อคราวก่อน ค่ะ

ก่อนหน้านี้มีช้างตัวที่สามที่สี่ที่ห้าที่หก
มันตายอยู่มันลอยอืดกลายเป็นซากอยู่
แต่ว่าการสำรวจเมื่อวานนี้พบตัวที่เจ็ด
ก็เท่ากับพบเพิ่มหนึ่งตัวในชั้นที่สามนะ
ส่วนชั้นที่สี่พบใหม่เพิ่มอีกหนึ่งตัวที่มันตายนะครับ
ชั้นที่ห้าพบใหม่เพิ่มอีกสามตัว
คือตัวที่เก้าตัวที่สิบตัวที่สิบเอ็ด
รวมทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวในน้ำตกเหวนรกชั้นที่ สอง ถึงชั้นที่ ห้า นะครับ
สันนิษฐานว่าฝูงช้างมีทั้งหมด สิบสาม ตัวณเวลานี้นะผู้ว่า
พูดจากปากบอกว่าณเวลานี้มีสิบสามตัว
ส่วนอีกสองตัวคือตัวแม่ลูกตอนนี้ยังปลอดภัย

คือช่วงตีหนึ่งเมื่อคืนนี้แม่ค้าพบเห็นช้างสองตัว
มากินกล้วยที่หลังร้านค้าบนที่ทำการน้ำตกเหวนรก
แล้วก็ช่วงเวลาตีสามได้เดินกลับเข้าป่าไปนะครับ
ลักษณะจากภาพของช้างสองตัว
เป็นช้างสองตัวเดิมที่ทางเจ้าหน้าที่ถ่ายไว้
ว่ามันรอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อวันเกิดเหตุคือวันที่ห้าตุลาคมนะครับ

เพราะว่าปีสามห้าตายทั้งหมดแปดตัว

เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
สิ่งแวดล้อมนายวรวุฒิศิลปะอาชาเนี่ย
บอกว่าหลังจากนี้จะต้องเร่งประชุมกัน

คือสร้างเป็นที่กั้นบริเวณหน้าผา

สร้างเส้นทางให้ใหม่ละหนึ่งนะสองคือสร้างแหล่งอาหาร
หรือว่าสร้างแรงจูงใจเบนความสนใจ
จะข้ามน้ำตกเหวนรกให้กับช้างเหล่านี้อีกนะครับ